เอามาดูคุณลุงคนนี้นะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
มือหนึ่งถือมีดทำครัวมือหนึ่งถือท่อนไม้
บอกพนักงานบอกว่าหยิบของให้หน่อย
แล้วก็หันไปบอกกับคนที่ยืนอยู่บอกว่า
ไม่ให้ลุงแซงเดี๋ยวแทงซะหรอก
เนี่ยฮะเอาไปดูนะครับผู้ประสบเหตุถ่ายเอาไว้
นะครับหลังจากหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้นะดูมือลุงดิ
นะฮะไม้ยาวมือหนึ่งอีกมือหนึ่งถือมีดทำครัว
แล้วก็มีกระเป๋าสีดำเดินออกจากร้านสะดวกซื้อมาแล้ว
โอ้โหไม่ใช่ไม้เล็กด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งย่านถนนกัลปพฤกษ์ครับ
ผู้หญิงนะครับที่ประสบเหตุเล่าบอกว่า
ขณะที่เธอซื้อของอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
จ่ายเงินแล้วล่ะรออุ่นอาหารในไมโครเวฟอยู่

บอกกับพนักงานบอกหมาจะกัดเนี่ย

หยิบเครื่องดื่มชูกำลังให้หน่อย
แล้วหยิบยาพาราซิตามอลให้ด้วย

นี่แบ่งขายด้วย เออหยิบให้เม็ดหนึ่ง

เออนะฮะในมือคุณลุงถือมีดทำครัว
แล้วไม้ยาวแล้วขู่อย่างที่ผมบอก
ไม่ให้แซงคิวเดี๋ยวจะแทงทั้งคนซื้อคนขายเลยโอ้โห
เหลือเกิน จริงผู้หญิงคนที่รอเวฟอยู่
เดินตัวรีบออกไปเลยเดินตัวรีบออกไปเลยนะฮะ
จากนั้นตำรวจมาครับมาพาลุงไปขึ้นหลังรถกระบะออกไปนะเหมือนจะคุ้นเคยกันดีคำนี้แปลว่าอะไรเหมือนจะ
จับกันมาหลายครั้งแล้วเธอก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ครับให้ทุกคนระวังนะนะฮะ
ไม่ว่าจะเดินไปไหนทำอะไรตอนนี้โอ้โห
อย่างที่ปุ้ยถามอยู่ยากไหมอยู่ยากขึ้นทุกวันจริง
เดินขึ้นสะพานลอยก็โดนตีโดนแทง
เดินอยู่ข้างถนนก็โดนตีเหมือนกัน
นี่เข้าเซเว่นจะโดนแทงเอา จะ
จะให้ผมแซงไหมไม่ให้แซงเดี๋ยวแทงทั้งคนซื้อคนขายเลยนะ
จริงนะพี่เบิร์ดดอมเนาะวันก่อนในห้างดังกลางกรุง